คุณผู้ชมค่ะการสูญเสียดาวประดับฟ้า

นอกจากจะสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับแฟนๆแล้วค่ะ

ยังขาดนักแสดงที่มากฝีมือ

ถ้าใครนะได้ติดตามบทบาทการแสดงละครเรื่องคุณชาย
ละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องสุดท้ายในชีวิตคุณแตงโมค่ะ

อย่างที่นางร้ายตัวท็อปเป้ยปานวาดค่ะ

บอกว่าเธอกับแตงโมเป็นดารารุ่นราวคราวเดียวกัน
เมื่อก่อนอีเวนต์ไหนมีเธอต้องมีแตงโมที่นั่น
และที่ผ่านมาค่ะก็ได้เห็นพัฒนาการทางด้านการแสดงของแตงโมมาเรื่อยเลยนะคะ
เป้ยบอกว่าเสียดายโอกาสนี้อย่างมากเลย
เพราะรู้มาว่าแตงโมตั้งใจกับละครเรื่องนี้
มีการทำการบ้านมีการซ้อมบทเป็นอย่างดี

บอกเลยว่าแตงโมเนี่ยคงได้กลับมายืนหยัดเป็นดาราขวัญใจ
หน้าจออีกครั้งแน่นอนค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
เป้ยเข้าใจเลยเพราะว่าเป้ยมีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ตลอดเวลา

ก็เป็นเวลาช่วงเดียวที่โมกลับมาเล่นละครเหมือนกัน
เพียงแต่ว่าระยะเวลาอาจจะห่างกัน หน่อยอย่างของโมเนี่ยสองปี
ทราบมาว่าโมตั้งใจและเต็มที่มากกับละครเรื่องนี้
แล้วก็เราก็มีความรู้สึกลุ้นแล้วก็ดีใจไปกับเขา
ก็เห็นความตั้งใจในบางอย่างของเขา
เช่นมีการทำการบ้านมาก่อนซึ่งมันก็แอบตกใจว่าทำไมเหมือนเราเลย
เสียดายจริงอยากแบบให้ออกมาแบบ
คือบทที่เขาได้รับก็ดีมากอยากเห็น
แล้วก็คิดถึงเขาในหน้าจอด้วย
นี่ไงนางร้ายเขาชมนางร้ายกันเองนะ

ส่วนกระแสข่าวลือที่ว่าเป้ยปานวาด
จะมารับบทเป็นคุณจันทร์แทนแตงโมนั้น
เจ้าตัวบอกว่ายังไม่ได้มีการสรุปถึงเรื่องนี้นะคะ
เช่นเดียวกับทางต้นสังกัดค่ะที่เปิดเผยว่า
ยังไม่ได้เคาะเลยว่าใครจะมาเล่นแทนแตงโม
เพราะว่าตอนนี้หยุดถ่ายทำไปซะก่อนค่ะ
นะคะแต่ว่าอีกคนนึงที่ออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยคุณฟิล์มใช่ไหม
นักแสดงนะคะหนึ่งในนักแสดงที่มีโอกาส
ร่วมงานกับแตงโมนิดาเป็นครั้งสุดท้าย

ว่าตัวเขาเองยังมีโอกาสได้ร่วมงาน
ได้พูดคุยกับแตงโมหนึ่งวันก่อนที่จะเกิดเหตุเศร้า
คาดคิดเลยว่าจะต้องมารับรู้ข่าวร้าย
คือแตงโมเนี่ยฝากเสื้อร้านของคุณเบิร์ตแฟนนุ่มนั่นแหละ

ฟิล์มใส่ไทยรีวิวให้หน่อย
ตัวนี้ตัวนี้แหละค่ะฟิล์มเองเนี่ยก็ยังใส่แล้วก็ถ่ายรูปลงในไอจีเลยนะ
แตงโมแตงโมก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันแซวอยู่เลย
ไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้พูดคุยกันค่ะ

เพราะเหตุการณ์มันแบบปัจจุบันทันด่วนมากเลยมันเร็วเกินไป
ฟิล์มบอกว่าแม้จะเพิ่งเคยได้ร่วมงานกับแตงโมเป็นครั้งแรก
แต่ก็สัมผัสได้เลยนะว่าแตงโมเนี่ยคือนักแสดงที่มีความสามารถ
เป็นคนที่น่ารักพี่สาวคนนี้คือรอยยิ้มของทีมงานทุกคนเลยค่ะ
แล้วก็เพิ่งบอกกับพี่โมแล้วพี่โมก็ยังมามาขอบใจยังมาคุยพูดคุยกันอยู่เลยครับมันมันไม่ทันตั้งตัวจริง
ครับมันแค่แค่วันเดียวก็คงเป็นเป็นสีสันเป็นเป็นรอยยิ้มให้กับทุกคนนะดีใจครับที่ครั้ง
หนึ่งในชีวิตได้ ได้ร่วมงานกับ นักแสดงที่เก่ง พี่โมเป็นคนที่เก่ง แล้วก็ เป็นคนที่น่ารักมากเป็นพี่ที่น่ารักมากของของน้องๆในกอง
เดี๋ยวเล่าหลังไมค์นิดนึงก็แล้วกันนะคะ
หลังสัมภาษณ์เนี่ยคุณฟิล์มเขาเล่าให้ฟังด้วยว่านักแสดงเรื่องคุณชายเนี่ย
ถ้ามีเวลาว่างค่ะเดี๋ยวหาเวลาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะให้คุณแตงโม
ไม่ว่าจะศาสนาอะไรนะคะแต่ว่าถ้าจิตใจบริสุทธิ์คิดถึงคุณแตงโม

ใช่ก็ถือว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะ
ที่ชื่อว่าแฟนละครของคุณแตงโมตั้งหน้าตั้งตารอคอยเลยนะคะ